วันนี้มีความคิดเห็นและท่าทีจากฝ่ายการเมืองออกมาพอสมควรนะครับ
หลังจากที่คอสชปลดล็อกให้พรรคการเมืองสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้แล้วนะครับ
เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งสอสอ
ขณะที่เรื่องของบัตรเลือกตั้งสอสอที่จะใช้กันกกตยังไม่ได้สรุปออกมานะครับ
ติดตามในความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ปลดล็อกปลดล็อกมันมีอยู่สองล็อก ล็อกคำสั่งคสชกับล็อกพระราชกฤษฎีกา ปลดล็อกหมดไม่เหลืออะไรแล้ว
ลงพื้นที่พบประชาชนจะเรียกประชุมสมาชิกไม่ต้องขออนุญาตคสช.
เป็นส่วนหนึ่งของคำอธิบายจากนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
หลังหัวหน้าคอสชใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปลดล็อกให้พรรคการเมืองทำกิจกรรม
พักการเมืองใหม่สามารถจัดประชุมจัดทุนประเดิมพักได้
การลงพื้นที่ไม่ถือว่าเป็นการหาเสียง
จนกว่าพรดเลือกตั้งจะประกาศใช้ โถ่ คุณไปดูวิธีการมันต่างกันตรงไหนวันนี้บริหารประเทศต่างกันไหมไปดู ถ้าไปพูดตรงนี้คุณก็เอาไอ้ ความคิดเดิมๆความคิดที่ ฝังหัวอย่าพูดอยู่ทุกวันทุกวัน ผมไม่ค่อยให้ความสนใจอ๋อก็ขนเรื่องของวรินทร์
แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือไงก็แล้วแต่ประชาชนเป็นคนเลือกตั้งไม่ใช่หัววลีเป็นคนเลือก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันว่า
ไม่ได้เป็นผู้สั่งการให้กรกตทำบัตรเลือกตั้ง
ในรูปแบบไม่มีชื่อผู้สมัครและโลโก้พัก
แต่เป็นการพูดคุยกันกับพักการเมืองที่เสนอมา

พร้อมระบุไม่ให้ความสนใจกรณีที่นายธีรยุทธ์บุญมี
นักวิชาการอิสระบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
เป็นระบบสัมปทานไม่ต่างจากระบอบทักษิณ
โดยขอให้ดูวิธีการบริหารประเทศว่าต่างกันหรือไม่
เมื่อคอสชปลดล็อกเหล่านักการเมืองต่างออกมาขานรับ
ว่าเป็นเรื่องที่คอสชควรทำมานานแล้ว
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทยกล่าวว่า

เพราะควรมีการปลดล็อกให้กับพักการเมืองทำกิจกรรมได้นานแล้ว
พร้อมตั้งข้อสังเกตที่ไม่ปลดล็อก
เพราะรอให้เครือข่ายของตัวเองมีความพร้อมใช่หรือไม่
ขณะที่ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์
หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติบอกว่า
เป็นเรื่องที่ดีเพราะพักการเมืองจะได้ใช้โอกาสนี้
ในการลงพื้นที่ฟังความเห็นจากประชาชน

โดยไม่ต้องห่วงเรื่องความสงบเรียบร้อย
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐกล่าวว่า
คอสชปลดล็อกทำให้พักทำกิจกรรมได้มากขึ้น
และเป็นไปตามกระบวนการการปลดล็อก
ตอนนี้พักเน้นเรื่องการคัดสรรว่าที่ผู้สมัครสอสอก่อน
ปิดท้ายที่เสียงสะท้อนจากแดนไกล
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

การที่คอสชจำเป็นต้องปลดล็อก
ไม่ใช่เพราะเขามีความกรุณาต่อเรา
แต่เป็นการเอาสิทธิขั้นพื้นฐานของเรา
ที่เขาช่วงชิงไปจากเราเกือบห้าปีคืนกลับมาให้บางส่วน
ถึงจะไม่เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวไทยด้วย

ที่จะได้รับสิทธิเสรีภาพกลับคืนมา
พร้อมยืนยันจะขอทำหน้าที่
ในฐานะที่เคยได้รับใช้ประเทศไทยมา
และใจก็ยังไม่ได้จากไปไหน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน